เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวจากนี้ไปบอกเลยว่ามีคนกรี๊ดสลบ

แม่เป้ยปานวาด
คือนางได้รับคลิปจากหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ
แต่เป็นเพราะอะไรทำไมแม่เป้ยถึงได้เสียอาการขนาดนี้

รักษาสุขภาพเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
โอ๊ยมันยังไงล่ะ

ตายสงบศพสีชมพูไปเลยจ้ะ

ที่กรี๊ดซะยาวเหยียดขนาดนี้คุณผู้ชม
มาพร้อมกับอีโมติคอนหน้ายิ้มเต็มไปด้วยหัวใจ

ที่มีพระเอกในดวงใจมาโวยพรวันเกิด
พร้อมกับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าให้แบบนี้

ไม่ใช่แค่พวกเรานะที่ตามกรี๊ดดารา
ดาราด้วยกันเองเขายังกรี๊ดกันเองเลย
จริงไม่ใช่มีแค่เป้ยกับคู่ของณเดชน์นะ
อย่างใบเฟิร์นเองเขาก็กรี๊ดยาย่าอย่างนี้
มันก็มีการกรี๊ดกันไปกรี๊ดกันมา
ก็เป็นความรักความชอบกัน